พาคุณผู้ชมไปดูฝีไม้ลายมือของน้องจิตรกร
เป็นน้องระดับชั้นมต้นกับมปลายเท่านั้นเอง
ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ได้ผ่านการประกวดวาดภาพ
แล้วก็เป็นการวาดภาพโปสเตอร์พร้อมกับคำขวัญของโครงการ
อีซูซูเยาวชนสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ
แต่ละคนอวดฝีไม้ลายมือกันอย่างเต็มที่ติดตามบรรยากาศจากรายงานค่ะ ผลงานศิลปะที่เต็มไปด้วยไอเดีย
คิดสร้างสรรค์ถ่ายทอดผ่านปลายพู่กันของเหล่าจิตรกรน้อยอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ จิตรกรน้อยทั้ง เก้าสิบ คนจากทั่วประเทศ ที่ผ่านการคัดเลือกรอบชิงชนะเลิศในการวาดภาพหัวข้อ คนรุ่นใหม่กับ
การท่องเที่ยววิถีไทย ของโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ ครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนวันแข่งขันหนึ่งวัน น้องๆเยาวชนคนเก่งได้ไปทัศนศึกษา
ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้พึ่งไทย จังหวัดนครปฐม
แหล่งรวบรวมผลงานประติมากรรมระดับโลก
หุ่นเหมือนจริงดุดดั่งมีชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง รูป

เพื่อจุดประกายแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงาน
และเตรียมพร้อมสู่การแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ
จิตกรน้อยทั้ง สี่สิบห้า ทีมแบ่งออกเป็นทีมละ สอง คน
เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสอง ทีม
และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบสาม ทีม
ร่วมกันเปิดโลกจินตนาการแข่งขันประกวดวาดภาพโปสเตอร์
พร้อมคำขวัญภายใต้โจทย์ที่กำหนดให้แบบสดในวินาทีแรก
ของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
ในหัวข้อท่องเที่ยววิถีไทยนำพาเศรษฐกิจไทยก้าวหน้า
โดยน้องๆมีเวลารังสรรค์ผลงานให้เสร็จภายใน สาม ชั่วโมงค่ะ
รัฐบาลไทยให้ความสำคัญนะคะ
กับเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ
ก็ได้ตั้งปีที่แล้วนะคะเป็นปีแห่งการท่องเที่ยววิถีไทย
เพราะฉะนั้นตรีเพชรอีซูซุนั้นต้องการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล
ต้องการให้คนไทยนั้นท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้น
จึงเลือกหัวข้อนี้เป็นหัวข้อในการประกวด
โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า
เกณฑ์การตัดสินคณะกรรมการจะดูจากภาพที่มีคุณค่าทางศิลปะ
หน้ามองต้องตาสามารถสื่อสารได้รวดเร็ว
รวมถึงผู้เข้าแข่งขันต้องแต่งคำขวัญที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อ

นำเทคนิคทางศิลปะต่างมาสร้างสรรค์ภาพโปสเตอร์
เพื่อให้ออกมาตรงตามโจทย์ที่ได้รับมากที่สุด
ภายในเวลาที่กำหนดให้ค่ะ
วาดเกี่ยวกับวัฒนธรรมความเป็นไทยอะค่ะ
แล้วก็เอามาเชื่อมโยงกับหัวข้อวันนี้ค่ะ
ก็หวังไว้ในระดับหนึ่งอะค่ะ
แต่ก็ถ้าได้ก็ ก็ดีค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของตัวเอง

ก็เป็นส่วนหนึ่งของการนำนักท่องเที่ยวเข้ามา

ก็เลยจะสื่อถึงว่าเนี่ยการแสดงอะไรต่าง

ก็เป็นตัวนำหลักทำเศรษฐกิจให้ไทยรุ่งเรืองค่ะ
มั่นใจไหม

เยาวชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
จะได้ไปเปิดประสบการณ์แปลกใหม่ท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
ติดตามการประกาศผลการแข่งขันโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รอบชิงชนะเลิศอย่างเป็นทางการ

ฉบับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน